มาอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปิ่นโตเหมือนกัน

ไม่รู้จะเห็นใจหรือจะหัวเราะดีนะคุณผู้ชม
เอาแบบนี้ไปดูภาพต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ค่ะไม่ต้องเดานะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
ปากใต้ค่ะปากใต้บ้านเรา
นี่คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่คุณยายท่านนี้เนี่ยคือตั้งใจดีค่ะ
อยากจะเอาปิ่นโตไปให้พระท่านได้ฉันที่วัด

พยายามที่จะงัดจะแงะปิ่นโต
แต่มันก็ไม่ออกสักทีนะคะ
เปิดไม่ได้สุดท้ายพระไม่ได้ฉันนะคะ
ห่อปิ่นโตที่ตั้งใจจะไปถวายพระเนี่ย
กลับมาบ้านแล้วถามว่ากลับมาเอามาทำอะไร
นี่ค่ะภาพนี้คือหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วนี่ไง
มันเปิดไม่ออกใช่ไหม ใช้มือเปิดไม่ออกใช่ไหม อา
ด้ามพลาค่ะมีดพระพยายามงัดพยายามแงะ
สุดท้ายก็ยังไม่ออกปลาลงกับพื้นก็ไม่ออกค่ะ
คือหลานที่เป็นคนนำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าคือจริงแล้ว
คุณยายเนี่ยตั้งใจนะตั้งใจแน่วแน่มากเลยว่า
จะเอาปิ่นโตไปให้พระท่านได้ทาน
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงที่พิธีวันบุญศาสตร์เดือนสิบก็คือ
พิธีรับตายายของชาวปากใต้นะคะ

เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าพระท่านได้ฉันเนี่ย
ก็แสดงว่าบุญไปถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับแล้ว
แต่เผอิญว่าพระท่านไม่ได้ฉันเนี่ยสิคะ
คุณยายเขาก็เลยอาจจะโมโหนะคะ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก
นามว่าน้องหมีพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าค่ะ
หลังจากไปวัดแล้วพระอดฉันเพล
ก็เลยเกิดภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ
นำมาให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงข่าวเย็นแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วช่วยตัดสินกันหน่อยว่าจะเห็นใจหรือว่าจะตลกดี
คุณยายเขาก็มีความตั้งใจนะกะจะไปทำบุญ